ชุมพรรู้ตัวแล้วว่าใครฆ่าผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงที่หายออกจากบ้านไปสามวัน
ญาติญาติโพสต์เฟซบุ๊กหาไปแจ้งความคนหาย
แล้วไปพบศพอยู่ในลำทานตรงนี้
ทองหายไปสี่บาทรู้แล้วครับ
ก่อนหน้านี้ฆาตกรรมปริศนานะครับ

รับแจ้งว่าพบผู้เสียชีวิตอยู่ในลำทานนะครับ

ไปตรวจสอบพบศพนางสาวชดาทิพย์รอบครอบ

นอนคว่ำหน้าไม่ได้สวมเสื้อ

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน

อาศัยอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนี่แหละ

ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คแล้วไปแจ้งความตามหาผู้ตาย

หลังจากหายไปจากบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
ตำรวจไปคุมตัวนางสาวบุญพาเงินทิพย์

แล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตายด้วย

ซึ่งเป็นรถที่ผู้ต้องสงสัยขับมารับผู้ตาย
โดยตรวจพิสูจน์และหาความเชื่อมโยง
แล้วก็นำตัวเด็กชายอายุสิบสี่ปี

สาเหตุการตายแม่ของคนตายเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องชิงทรัพย์
เพราะว่าสร้อยข้อมือทองคำสองบาท

และลูกสาวไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร อืม
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวนางสาวบุญพานะครับ
ผู้ต้องหาที่นะครับ
คาดว่าจะคนนี้แหละก่อเหตุสงสัยมาตั้งแต่คนนี้แหละ

ไปชี้จุดที่บ้านเช่าของเธอที่ลวงผู้ตายมา
มาทุบตีทำร้ายมาฟันครับ

ไปตรงนี้คือสะพานบ้านตรังพัฒนา
แล้วก็ลากร่างของผู้ตายลงจากรถแล้วผลักครับ
ลอดไอ้ตรงเนี้ยฮะช่องตรงเนี่ยช่องสะพานแบบนี้ที่เขาทำแผนอยู่เนี่ย
ให้ตกลงน้ำไปข้างล่างครับ
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุสารภาพว่าก่อเหตุเพียงคนเดียว
แต่ไม่บอกนะว่าแรงจูงใจคืออะไร

แล้วก็สอบเค้นจะหาสาเหตุของการก่อเหตุให้ได้
นางสาวบุญมีพี่สาวของผู้ก่อเหตุเสียใจ
เสียใจจริงกับการกระทำของน้องสาว

เพราะว่าสนิทกันนี่น้องก็สนิทกับคนตายนี่
ไปมาหาสู่กันตลอด
แล้วก็มักจะไปเล่นพนันด้วยกันด้วย
ที่ผ่านมาน้องสาวไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังครับ
ตอนนี้ที่เป็นห่วงมากที่สุดคือหลานสิบสี่นั่นแหละ

เพราะน้องสาวเนี่ยนะครับก่อเหตุต่อหน้าลูกสาวเลย
เป็นห่วงสภาพจิตใจของหลานครับตั้งแต่เกิดเหตุ

นี่นั่นทุกอย่างต้องเข้า

เขาก็อยู่ในวัยที่ว่าไม่

ก็จะให้พ่อเขามารับกลับทันที
ที่ว่า เสร็จเรื่องตรงนี้ค่ะ ในกรณีอื่นคือคือหลินไม่รู้จริงๆค่ะ
ไม่ได้คุยกับน้องเลยก็ตั้งแต่เมื่อวานพ่อพ่อ
ได้ขึ้นเพิ่งขึ้นไปช่วงเช้าก็ได้คุยกันบ้างว่าเออถ้าว่ายังไงก็ให้น้องยอมรับว่าจะทำยังไงก็ให้
ก็ยอมรับแต่ว่าเขาก็พยายามสื่อสารกับน้องอยู่ว่าไม่เป็นไรลูกมากกับพ่อก็พี่อันนี้ก็ยังดูแต่ว่าก็เสียใจที่ ไม่คิดว่าน้อง
ตำรวจก็คุมตัวนางสาวบุญภา